สวัสดีครับผมชื่อนายพิรวัตรนามสกุลกลิ่นหอมชื่อเล่นชื่อเอ
อายุ สามสิบแปด ปีเป็นคนจังหวัดพิจิตรนะครับ
ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพมหานครเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภครับ
ทำตั้งแต่ทุ่มนึงถึงเจ็ดโมงเช้าครับเป็นรอบอของกะดึกครับ
แฟนผมชื่ออ้ำครับเมื่อสองสามปีที่แล้วแฟนผมมีอาการปวดหัว
ให้เขาไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ไปช่วงนั้น
ผมได้ให้เขาไปซื้อยาแก้ปวดหัวมารับประทานก็ไม่ดีขึ้น
เมื่อสามเดือนที่แล้วครับแฟนผมก็ได้ลุกจากที่นอน
ผมออกไปร้านค้าผมก็เดินออกไปซื้อกาแฟ
พอผมซื้อกาแฟกลับมาครับก็มาเจอเห็นสภาพ
แฟนครับล้มอยู่ภายในห้องครับ หัวฟาดนอนสภาพอยู่
มือไม้ของแฟนผมเริ่มมีอาการหงิกปากเริ่มเบี้ยว
ช่วงนั้นผมตกใจผมไม่รู้จะทำยังไง
พาไปโรงพยาบาลครับหมอเข้าเอ็กซเรย์ก็บอกว่าเส้นเลือดสมองแตก
ทุกวันนี้ทำงานไม่ได้เพียงแค่อาบน้ำเข้าห้องน้ำ
เดินเข้ามาที่นอนจะนอนก็บ่นเหนื่อยไม่ไหว

ตอนนี้คือเขาลุกช่วยเหลือตัวเองได้
คืออาบน้ำแล้วหลังจากนั้นเดินมาปุ๊บเขาจะมีอาการเหนื่อย
แฟนคนนี้เขาดีมากค่ะ เขาคอยช่วยเหลือทุกอย่าง

แต่เนื่องด้วยที่ว่าเมียผมมาเจ็บป่วย
หลังจากนั้นผมก็ทำเรื่องขอหัวหน้า
ขอเปลี่ยนผัดเป็นผัดกลางคืนครับเพื่อจะดูแลแฟนได้ในตอนเช้าครับ
กลางวันผมก็จะใช้เวลามาคอยดูแลแฟน
ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่แฟนผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ผมก็ต้องพานั่งรถเข็น ไปโรงพยาบาลรักษาประกันสังคม
ผมทำงานรอปภได้เดือนละหมื่นกว่าบาทครับ
ค่ารถเดินทางค่ายารักษาแฟนครับ

บางทีไม่พอเลยเหลือติดกระเป๋าร้อยสองร้อยอย่างนี้ครับผม

นโยบายเขาออกมาให้ประชาชนให้อยู่ในพื้นที่ไม่ให้ออกจากบ้านไปไหนมาไหน
ตัวผมเองผมก็อยากหยุดนะแต่ผมหยุดไม่ได้ครับ
ถ้าเราหยุดไปปุ๊บเนี่ยคือ งานเราก็ไม่ได้ทำเงินเราก็ไม่มี
แล้วเราจะมีเงินมาจ่ายค่าเจ้าของค่าน้ำค่าไฟเขาไหม
ถามว่ากลัวไหมกลัวครับแต่คือกลัวแฟนไม่มีกินมากกว่าครับ
ทุกวันนี้ผมไปทำงานผมต้องเดินนะครับผมเดินทางจากสุขุมวิทซอยสามนะครับ
ไปทำงานสุขุมวิทย์หกสิบห้าครับเดินไปกลับเกือบชั่วโมงครับ
ผมจะมีหน้ากากและใส่แมสของผมทุกครั้งหน้ากากที่ผมทำขึ้นเองครับ
จากขวดน้ำพลาสติกครับเพื่อป้องกันระหว่างเดินทางไปและเดินทางกลับ
เวลาผมใส่หน้ากากที่ผม ประดิษฐ์ขึ้นทำเองจากขวดน้ำพลาสติก
ถามว่าผมอายไหมผมไม่อายนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงตามหลักคือขวดน้ำอะ
เขาได้ผ่านการพัชไลท์หรือผ่านการฆ่าเชื้อโรคมาแล้ว
ตัวนั้นคือเรามาตัดปุ๊บแล้วก็เราก็ใส่แมสสองชั้นปิดจมูกปิดปาก
เราก็สวมหน้ากากทับไปทีซึ่งเราก็จะเดินจากบ้านไปทำงานที่สุขุมวิทหกสิบ
พอไปถึงปุ๊บเราก็เอาหน้ากากนั้นออกแต่เรายังใส่แมสใส่แมสที่เราใส่อยู่ปกติ
แต่พอเราเลิกงานปุ๊บเราก็ใส่เดินกลับมาปกติ
อันนี้มันช่วยป้องกันได้ไม่มากกว่าน้อยครับ
อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือหมั่นล้างมือครับใช้เจลนะครับล้างมือล้างอะไรให้สะอาด
ผมบอกกับแฟนผมเสมอว่า เราเป็นแบบนี้คือ
หนึ่งกำลังใจเราต้องเราต้องดีเราอย่าไปท้อกับชีวิต
เดี๋ยวมันต้องดีขึ้นสักวันมันต้องมันมันต้องกลับทำงานได้ พี่รักหนูนะ
ถ้าได้เงินมาเนี่ยผมจะเอาเงินก้อนนี้ครับเอาไว้เป็นค่าอาหารค่ายาค่ารักษาแฟน
ผมครับ มาพบกับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรานะครับคุณเอ๋ครับ
แม้ต้องทำงานในสถานการณ์โควิดนะครับขอทุ่มทั้งชีวิตเพื่อป้องกันไวรัสและความจนครับ
เชิญครับคุณเอ๋ครับ สวัสดีครับคุณเอ๋ ครับ สวัสดีค่ะพี่เอ๋
ก็เป็นนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราวันนี้มากับภรรยา มากับภรรยาครับ
คุณอ้ำ ทางด้านล่างนะครับ สวัสดีนะครับคุณอ้ำสวัสดีครับ คุณอ้ำครับคุณอ้ำ สวัสดีสวัสดีค่ะ
จากภาพชีวิต ทุกคนก็คงอยากจะทราบนะครับผม
คุณเอ๋ต้องเดินเดินใช่ไหมฮะ ครับเดิน เดินจากสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ที่ผมอยู่ซอยสามซอยสามสกุล จากไหนไปไหนพี่
แล้วก็เดินจากพระขนงเนี่ยไปถึงสุขุมวิทหกสิบห้าก็สักประมาณกิโลได้
กิโลหนึ่งได้ก็เป็นระยะทางที่ต้องเดินไป คือเราเห็นในภาพชีวิตอะเราใส่แมส ต้องเดิน ใส่แมสครับ
กี่ชั้น สองชั้นแล้วก็มี ผมใส่แมสสองชั้น แล้วก็จะมีหน้ากากที่ผมทำขึ้นเองครับ
ในความคิดคิดว่ามันจะป้องกันเราได้ไหม ก็คือในความคิดถามว่า จะป้องกันได้ไหม
ผมว่าป้องกันได้แต่ไม่มากก็น้อยครับ มีครับผมเอามาสี่อันครับ วันนี้มีมาโชว์ไหมฮะ
เดี๋ยวให้บังยกมาให้เชิญค่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ๋ขออนุญาต
ไม่ได้มีแค่เวอร์ชันที่เราเห็นในภาพวีทีอาร์ที่พี่ถ่ายมาให้ดูแต่ว่าอันนี้มีสี่เวอร์ชันด้วยกัน
เป็นขนขนด้วยนะเนี่ย เอาอันเอาแรกก่อนอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบอ่าหน้า
อ่าอัน นี้อันนี้ เป็นอันมาตรฐาน ก็ คือใช้ขวด อันแรกอันแรก เป็นแบบ เป็นแบบปกติครับ แต่แต่ถ้าพูดถึง อ่า
ถ้าถ้าเราจะทำดีหน่อยปุ๊บเราก็จะมีเป็นฟองน้ำอะปิดกันตรงนี้ลงมา จะได้ไม่เจ็บหน้า
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำกลม ตรงสีฟ้าฟ้าฝามันนั้นเจาะรูด้วย
เจาะรูเจาะรูตรงนี้พอเราเจาะเสร็จปุ๊บถ้าเรามีสำลีบริสุทธิ์นะครับ
แล้วก็เอาสำลีอัดเข้าไปได้แล้วเราก็ปิดฝาขวด แล้วเวลาใส่ หายใจ
มันจะเป็นตัวช่วยกองครับพวกฝุ่นละอองพวกเชื้อโรคได้ดี ค่ะ
แล้วเวลาใส่จริงมันหายใจสะดวกไหม พี่ เอ๋สะดวกอยู่ สะดวก ครับ ครับ
นี่คือเวอร์ชั่นแรกที่ใส่อยู่เป็นประจำเนือง ใช่ครับ
ใส่อันนี้คนเหลียวหันมามองไหม เนี่ยผมก็จะใส่ไปแบบนี้ครับ
มีแมสอันหนึ่ง คนมองเยอะไหมพี่ ครับใช่มีแมสอันหนึ่ง
มองเยอะครับพวกพี่วินมอเตอร์ไซค์ยิ้มแล้วเขาก็แซวเขายกโป้
เขายกโป้งให้ นอกจากเราจะรู้สึกปลอดภัยแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราก็ยังได้ความโดดเด่นด้วยว่าอย่างนั้นแต่ว่าชิ้นแรกเนี่ยว่าโดดเด่นแล้ว
อยากให้โชว์ชิ้นที่สองฮะ ชิ้นที่สองเป็นชิ้นนี้เลยครับ
อันนี้อะไรฮะ อันนี้ผมทำเป็นรูปลักษณ์แบบหน้ากากเสือครับ
หน้ากากเสือ เพื่อ ก็คล้ายๆเหมือนกับเป็นแบบอะ
แฟนตาซีขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย พี่คะชีวิตมันอันตรายขนาดนี้
พี่ต้องการความแฟนตาซีไปทำอะไรครับพี่ แล้วเดี๋ยว เนี่ยครับ แต่เราต้องใส่แมสทุกครั้งก่อนครับ
อ่าใส่ แมสก่อน ผมว่า มันเหมือนพวกไอ้นักมวยปั้มอะฮะหน้ากากนักมวยปั้ม เป็นแบบนี้
พี่เอ๋มันต้องมีความสุขด้วยแหละในการที่จะทำอะไรแบบเนี้ย ใช่ครับ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ากลัว
กลัวครับ ถ้าตัวผมเองเป็นโควิดเนี่ยถามว่า จะไปติดภรรยาใช่ไหม
ผมเองผมก็ตกงานงานก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีแล้วถามว่าถ้าผมเอาโควิดไปติดเมียอีกพอดีครับ
ซึ่งเมียก็ไม่สบายอยู่ด้วย ไม่แข็งแรง ใช่ซึ่งเมียก็ไม่สบาย ไม่แข็งแรงครับ
หน้ากากอันนี้นะคะคุณผู้ชมเป๊กไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยมันป้องกันได้กี่มากน้อย
แต่ที่เราเห็นอันดับแรกเลยคือมันเยียวยาจิตใจพี่เอ๋ได้รู้สึกมั่นใจขึ้น
สุดท้ายแล้วเขาก็มาสบายใจกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยพี่เห็นเขาใส่หน้ากากครั้งแรก
พี่รู้สึกยังไง หัวเราะค่ะ ก็ถามเขาว่า มันป้องกันได้จริงไหม
ป้องกันได้จริงเหรอ แล้วพี่เอกเขาให้คำตอบพี่อ้ำยังไงคะ?
เขาก็บอกว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กว่าเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะก่อนจะเริ่มเกมบังคะ
เก็บของให้หน่อยค่ะนี่คือของสำคัญนะดูแลให้ด้วย
มารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คุณเอ๋ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หกหมื่นบาทครับหกหมื่นบาทครับ
หมื่นบาทนะครับไม่เยอะเลยนะครับต้องร้องเพลงให้เราฟังสี่เพลงเท่านั้นเองครับคุณเอ๋จะเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับคุณเอ๋
ถ้าได้เงินจำนวนนี้ก้อนนี้ที่ผมตั้งใจเขาไว้ผมก็จะเอาไปรักษาเขาครับ

เพลงนะฮะคุณเอ๋สี่เพลงหกหมื่นบาทไม่ยากอะไร
เริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
อินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้ต้องสู้อย่าง
เดียวเท่านั้นแต่ตัวช่วยมีสิทธิ์ใช้ได้เลยนะครับในเพลงนี้นะครับตัวช่วย

ครับเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องที่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความ ลำบากในแต่ละวัน
พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วม ทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ

จะมีเท่าใดขอใจเรายิ้ม ให้กัน
ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น
สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชุบใจ คนจน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชี